ไม่ใช่แค่คนไทยค่ะคุณผู้ชมที่ต้องการจะออกจากอิสราเอล
คนอิสราเอลก็เช่นกันนะคะ วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปเจอครอบครัวหนึ่งนะคะ เป็นชาวอิสราเอล
ออกเดินทางจากอิสราเอลเพื่อที่จะหลบสงครามมาอยู่ที่ประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เนี่ยค่ะเราก็ได้คุยกับครอบครัวนี้นะคะนี่คือตอนคือนักข่าวเนี่ยก็จริงไปทำข่าวคนไทยกลับบ้าน มาจากอิสราเอลนะคะ ครับ
แล้วก็ได้เจอกับครอบครัวชาวอิสราเอลมากันหกคนค่ะคุณผู้ชมก็บอกกับทีมข่าวเลยบอกมาประเทศไทยเพราะหนีสงคราม
ตั้งใจว่าจะอยู่ประเทศไทยเดือนหนึ่งนะคะแต่ขอไม่ไม่สัมภาษณ์อะไรเยอะนะคะบอกแค่ว่าสถานการณ์ครั้งนี้สู้รบกันค่อนข้างรุนแรงแล้วน่ากลัวมากๆจนต้องตัดสินใจ
พาครอบครัวหนีมาแล้วก็อะมาแล้วก็คือมาท่องเที่ยวด้วยนะคะและจากสถานการณ์การสู้รบนะคะมันไม่ใช่แค่คนอิสราเอลที่ถูกจับเป็นตัวประกันคนชาติอื่นๆรวมถึงคนไทยก็ด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงตัวประกันทุกคนและอยากให้สำนักข่าวทั่วโลกและของไทยช่วยกันนำเสนอข่าวเพราะหวังว่าสงครามในครั้งนี้เนี่ยจะจบลงโดยเร็ว
ครับที่จริงมีคนอิสราเอลที่เขามาเที่ยวประเทศไทยหลายคนเนาะใช่ไหมแล้วอยู่ในช่วงที่มันกำลังมีสงครามพอดี

วันก่อนก็มีข่าวที่บอกนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วที่บ้านตัวเองมีสงครามที่อิสราเอลกลับไม่ได้